นครนายกเขามีการอาบน้ำจอระเข้โทน

ไม่ต้องกลัวที่นี่อาบได้สบายมากจราเข้ไม่ดุ
แต่จราเข้จะช่วยปลดหนี้ให้
อ่าถูกต้อง
ไอเข้ที่นี่ใจดีนอนนิ่งให้เราอาบน้ำแบบนี้เลย

คาถาปลุกจราเข้โทน

บอกเอาไว้ให้เราได้สวดกันง่าย

จราเข้โทนนอนนิ่งอยู่ที่วัดลำบัวลอยตะบนท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะ

ยืนต่อแถวเพื่อรออาบน้ำให้จราเข้โทนกันมากมาย
ทุกวันนี้ผิวไอ้เข้นี่เป็นยังไง

ยังไม่เปื่อย ลงแว็กด้วยไหม
ไม่ต้องเอาแค่อาบน้ำปะแป้งก็พอแล้ว
หลายคนเขาเชื่อว่าการมาอาบน้ำทำความสะอาดจราเข้
จะทำให้เราประสบความสำเร็จยิ่งใครมีปัญหาด้านการเงิน
ทำอะไรติดขัดแล้วเนี่ยทุกอย่างนะเมื่ออาบน้ำเสร็จแล้ว
คลี่คลายผ่านพ้นไปนี่เป็นความเชื่อนะบอกไว้ก่อน
หลวงพ่อสนิทยสินทโรอดีตเจ้าอาวาสวัดละพระเกจิดังเนี่ยนะคะ
ท่านได้ปลุกเสกวัตถุมงคลขึ้นมามากมาย
แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเป็นวัตถุมงคลให้ได้บูชากัน
บอกว่ามีร่างสตาฟของไอ้เข้ที่เจ้าวาดองค์เก่าเคยเลี้ยงเอาไว้
ก็นี่ไงนี่ตัวนี้เลยนะอยู่ในกระจกแก้ว

อาบไม่ได้ดูได้ถ่ายรูปได้อย่างเดียว
ถูกต้องแล้วนะคะซึ่งก็แน่นอนล่ะค่ะ
ว่ามีทั้งคนที่โชคดีมีคนที่ยังรอโชคอยู่
มาขอพรอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะ
ใครที่มาขอแล้วสำเร็จก็มาแก้บนกันตามระเบียบ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งแล้วกันที่เรามาแนะนำ
เผื่อว่าใครมีความไม่สบายใจและอยากจะลองไปอาบน้ำให้จราเข้บ้าง

อาบน้ำอย่างอื่นแล้วหันมามองทางนี้คุณมีความหมายว่าเยี่ยงไร

เจ้าพูดเยี่ยงนี้ไม่ได้นะขอรับ